ต้องบอกว่าคู่นี้นะคะ

แล้วเล่นละครด้วยกันมันก็ต้องมีความเมาส์มอยกันนะคะ
แล้วคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าดีกีความคลั่งรักของทั้งคู่
ใครข้างรักมากกว่ากัน วันนี้เรามีคำตอบจากสาวเต้ยจรินพรดีกว่านะคะ ใครเหรอ
เอาเป็นว่าเราไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปเจาะไมค์ถามมาแล้วค่ะ

ค่ะ
อันนี้ไม่น่าเกี่ยวค่ะคิดว่ามันเป็นตัวละครมากกว่า
เล่นกับเจมส์มันสบายมากด้วยค่ะด้วยความที่เราแบบสนิทกับเขาด้วย
แล้วก็พอเราเล่นเป็นคาแรคเตอร์ไปแล้วเราก็เป็นมาตาเป็นหนึ่งไปเลย

เขาจะมีความ ใจดีแล้วก็ความเขาเรียกว่าอะไรอะความตั้งใจดีของเขาแบบนี้มานานแล้วค่ะ
แต่ก็จะไม่ได้เป็นสายแบบ ข้างรักแบบขนาดนั้นให้เราเห็น
แต่เราก็แค่รู้ว่าเขาเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมาก

เราเองก็เออก็รู้จักทั้งสองคนอะไร
ก็พอเห็นเขาสบายเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้
แม้จะเขินบ้างก็รู้สึกดีใจกับทั้งคู่ค่ะ